คุณกรบอกผมก็ไปโหลดกล้องหน้ารถแล้วก็โหลดลงมือถือเข้ามาได้
แล้วก็เอาให้ตำรวจดู ครับ ตำรวจบอกว่า เดี๋ยวต้องไปตามดู
ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดตามเจอเนี่ย คิดว่าจะอุ่นใจ
ใช่ไหมถ้าตามเจอเราจะได้ไปไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากเขา
ครับก็คือจริงเนี่ยพอพอเขาก็บอกว่าถ้ามีถ้ามีใครมามาแจ้ง
จะติดต่อไปที่ประกันให้ประกัน จ่ายค่าเสียหายแต่ว่าถ้าสมมุติ
ว่าเป็นของของรัฐ แจ้งมาก็จะโทรมาตามให้ไปเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาท
นึกว่าจะโทรมาตามให้มามามารับค่าเสียหาย แต่จะให้ไปเสียค่าปรับ หนึ่งพันบาท ใช่คือจริง ใช่
ใช่ครับก็เขาก็บอกประมาณนั้นซึ่งจริงผมก็ผมก็อยากให้เขาตามนะ
แต่ว่าคืออาจจะจริงเนี่ยสมมุติว่ามาออกอย่างนี้ก็โอกาสที่เขาจะตามสูงแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าผมผมปล่อยมันไปอ้าวก็ถือว่าฟาดเคราะห์ปีใหม่ก็จบไปอะไรเงี้ยก็ก็
ก็จบกันไปไม่มีอะไรแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องแล้วคราวนี้
ผมไม่รู้บางทีเขาอาจจะเออแจ้งความดีกว่าว่าทำลายทำของหลวงเสียอะไรอย่างเงี้ย
เสียพันหนึ่งก็ได้แต่ว่า คือ ผมก็คิดว่ามันก็คงคุ้มอะครับถ้า
ถ้าสมมุติว่าผมต้องเสียพันหนึ่งแต่ว่ามันทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
ถ้ามีเจ้าของแท่งเบรีเออร์เขาบอกว่าเนี่ยไปขับรถชนเขาเสียหาย ทำให้ของหลวงเสียหายอย่างเงี้ย
ถ้าเขาขับรถมาตามเส้นทางดีใช่ไหมครับ
อย่างคุณกรขับรถมาตามเส้นทางดีๆแล้วมาชนเพราะแท่งบารีเออร์มันเอียง
เอียงมันเกิดจากใครอะไม่ได้เกิดจากคุณกรเป็นคนขับไปชนให้มันเอียงนะ
มันเอียงมาก่อนแล้วใครทำให้เอียงเมื่อเมื่อพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินสิครับ
ทีนี้ถ้าตำรวจบอกว่าต้องปรับคุณกรผมว่าผมไม่เห็นด้วยนะ
ถ้าตำรวจพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่ดูกล้องหรือวินิจฉัยไม่ถูกต้อง
เพราะว่าถามว่าคุณถ้าคุณเห็นกล้องแล้วคุณยังบอกว่าคุณกรประมาทหรือเปล่า
ในเมื่อลักษณะของแท่งเบรีเออร์มันเอียงเข้ามาจนล้ำเส้นจราจรอะ
คุณยังปล่อยป่าละเลยได้ยังไงในเมื่อคุณเป็นเจ้าของพื้นที่
แล้วจะปักปำประชาชนให้ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าปรับมัน
จ่ายค่าปรับมันจ่ายไม่ยากหรอกมันจ่ายได้
แต่ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานล่ะ นะครับ
แล้วใครผิด ไม่ใช่ผลักภาระให้ประชาชนผิด
ผมว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะต้องเชิญผู้พนักงานสอบสวนท่านเนี้ย
อบรมเพิ่มเติมหน่อยว่าอย่าเพิ่งผลักภาระให้ประชาชน

ตรวจสอบก่อนว่าใครประมาทคุณ
คุณเห็นกล้องถ้าคุณยังไม่มั่นใจคุณไปดูตอนกลางวันอะ
ภาพชัดเจนว่ามันเอียงอยู่เลย เห็นขนาดนั้นยังไม่ปรับเข้าที่
อย่าเอากลวยไปตั้ง เพื่อให้คนอื่นเห็นกลวยมากกว่า
ที่จะป้องกันอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ อย่างนี้อย่างนี้ถือว่าประมาทร่วมไหม
นายเกิดผล ผมว่าประมาทฝ่ายเดียวด้วยซ้ำ
ยกตัวอย่างมันมีการตัดสินคดีหลายคดี
ครับเช่น รถสิบล้อ จอดอยู่ริมทาง อืม
ในสถานที่มันมืด ไม่เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน ครับ
ไม่มีแสงสว่างไม่มีอะไร คนมาชนท้ายรถสิบล้อผิดนะ
ทั้งที่คนชนท้ายแต่สาเหตุมันเกิดจากการจอดล้ำเส้นเข้ามาอืม
นี่เป็นนี่ขนาดจอดในที่แบบริมทางแล้วนะครับ
อันนี้มันไม่ใช่ริมทางนะครับมันเกือบจะเป็นกลางทางเลยนะ
จะขึ้นสะพาน ซ้ายมือเป็น ใช่ครับ คุณควรจะมีอะไรเป็นลักษณะ
เป็นสัญญาณบ่งบอกไหมคนที่ใช้งานเนี่ยอืม
เป็นตำรวจก็ได้เป็นกรทมก็ได้ ควรจะมีแสงไฟ
ให้เห็นหรือเปล่าไม่ครับดูจากกล้องหน้ารถเมื่อกี้
เห็นได้เลยว่ามันมาเร็วแล้วก็ มองไม่มองไม่เห็นหรอก
เพราะมันไม่มีลักษณะบ่งบอก ว่ามันคือแท่งเบรีเออร์เอียง
คุณกรเหยียบมาเท่าไหร่ถ้าแปดสิบใช่ไหมแปดสิบกิโลเมตร

ดูจากกล้องก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ

เพิ่งเลิกงานแล้วจะไปก็คือเลิกงานเสร็จแล้วก็ไปธุระ

เป่าเรียบร้อยไม่มีปริมาณแอลกอฮอลอะไรขึ้น

ซ้ายขวาเราจะอะไรยังไงเรา

เราก็เหมือนเหมือนขับชิดซ้ายหน่อย

พอเหมือนถนนมันมีการเบี่ยงมีอะไรอย่างนี้
คือสมมุติต่อให้เราขับตรงแต่ว่าเหมือนขอบทางมันขยับเข้ามา
คือถ้าเราขับมาตรงสมมุติเราขับมาตรงกลางเลน
แล้วถ้าขอบทางมันเอียงเข้าไปมันเอียงเข้ามาหาเรา
มันเหมือนกลายเป็นว่าอยู่ดีเราก็ขับชิดประมาณนั้นนะครับ
แต่ทนายเกิดผลบอกว่าคือคุณไม่ต้องไปดูหรอกว่า
ประมาทร่วมไม่ประมาทร่วมหรือว่าเขาอะไรยังไง
แต่แบรีเออร์มันล้ำเลนถนนเข้า
คือถ้าเขาขับรถดีนะครับจากกล้องอะนะ
บางคนบอกเอ้าแหมเบี่ยงมานิดเดียวเองถ้าเห็นก็ หลบได้เนี่ย คือ
คือมันเห็นหรือเปล่าล่ะ แต่ปัญหาคือเขาไม่เห็น อืม ครับ ถ้า
เขาเห็นเขาหลบได้เขาเบรกได้อีกเรื่องหนึ่งแต่มันไม่ได้
หมายความว่าคนมันจะเห็นทุกคนเพราะว่าการการขับรถบนถนน มัน
ไปตามช่องจราจรที่กำหนดอยู่แล้วโดยไม่ได้มีการเปลี่ยน
เส้นทางออกซ้ายหรือออกขวา ขับขับมาดีๆอ้าวโผล่
ขึ้นมาแล้วมีแท่งบารีเออร์ที่ล้ำเข้ามา ถามว่า เป็นผมผมก็ อืม
ไม่ ไม่ชนนะถ้าตอนแรกถ้าผมเห็นนะ แต่กรณีแบบเนี้ย ครับ
ใครก็ชนหมดแหละ แล้ว ถ้าดูจากกล้องเขาก็ไม่ ได้ว่า มันเป็น กลางคืน ไฟ
อีกเรื่องหนึ่งนะอืมแต่ผมมองว่าเขาขับเส้นตรงครับแต่
ขับชิดแนวซ้ายซึ่งเป็นเรื่องปกติที่คนขับก็ชิดแนวซ้าย
อยู่แล้ว นะครับ อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี